ปัญหาภายในของพักพลังประชารัฐอันสืบเนื่องมาจากโคต้ารัฐมนตรี
แม้ว่าวันนี้จะมีการแถลงข่าวยุติปัญหายุติรอยร้าวต่างนะครับ
แต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่มีความเคลื่อนไหว
ก็ทำให้พอจะมองเห็นถึงภาพ
การเมืองภายในพักพลังประชารัฐได้ว่าเป็นอย่างไร

แก่นำและสอสอภักดิ์พลังประชารัฐ

เพื่อแสดงให้เห็นว่าทุกคนยังไม่ไปไหน
เพื่อสยบข่าวรอยร้าวที่เกิดขึ้น

จากปัญหาความไม่พอใจในการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรี
โดยสองแก่นำกลุ่มสามมิตรอย่างนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
และนายสมศักดิ์เทพสุธินยืนยัน
เหตุผลที่ต้องออกมาประกาศท่าทีและเงื่อนไขไปยังนายกรัฐมนตรี
เพราะต้องการส่งสัญญาณให้ผู้มีอำนาจสูงสุดของพัก
ได้รับรู้ข้อที่จริงที่เกิดขึ้น ซึ่

ได้ทำงานมาให้กับพัก

เป็นตัวจักรสำคัญในการไป

กลุ่มสสให้มาอยู่ในกลุ่มสามมิตร

ทุกคนยอมรับว่าท่านอนุชานาคาสัยเนี่ยทำงานหนัก
แต่ว่าข้อมูลในการที่จะสื่อสารของ

ไปยังผู้มีอำนาจสูงสุดเนี่ย

มีความไม่ชัดเจนในการสื่อสาร
แล้วก็อาจจะทำให้ข้อมูลต่างๆตรงนี้เนี่ย ไม่

เก้าอี้นายกรัฐมนตรีสมัยที่สองของผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ไม่เพียงแต่รัฐบาลเสียงปริ่มน้ำ

ยังขาดเอกภาพจากการที่มีหลายกกหลายมุ้ง
เริ่มตั้งแต่กลุ่มของนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์
ที่มีสี่อดีตรัฐมนตรีเป็นตัวขับเคลื่อน
กลุ่มกรทมที่นำโดยอดีตแก่นำกลุ่มกปปศ.
ทั้งนายนัทพลทีพสุวรรณและนายพุทธิพงศ์ปุณกัน
แม้ว่าจะชนะการเลือกตั้งในกรุงเทพมหานครได้มา สิบสอง คน
แต่ต้องยอมรับว่าบางส่วนไม่ได้สังกัดอยู่ในกลุ่มนี้
กลุ่มสามมิตรที่มีนายสุริยะนายสมศักดิ์และนายอนุชานาคาสัย
ที่กล่าวอ้างว่ามีสอสอในสังกัดมากกว่า สามสิบ คน
กลุ่มโคราชกลุ่มภาคเหนือกลุ่มกำแพงเพชรและกลุ่มด้ามขวาน
ไปจนถึงกลุ่มชนบุรีที่สลัดเสื้อพักพลังชน
มาลงสนามในนามของพักพลังประชารัฐ
ที่แม้นายอิทธิพลขุนปลื้มจะแพ้การเลือกตั้งในพื้นที่บ้านของตัวเอง

ยังนำทีมกวาดสอสอชนบุรีเข้ามาได้ถึงห้าที่นั่ง
วกกับอีกหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคกลาง
ทั้งหมดกระจัดกระจายหลายกวนอยู่ในพักพลังประชารัฐ
แต่ที่เป็นปัญหาคือกลุ่มไหนที่เป็นสายตรง
และไม่ใช่สายตรงกับผู้มีอำนาจ
ข้อมูลที่ไปถึงจึงแตกต่างกัน
หากบริหารจัดการผลประโยชน์ไม่ลงตัว

จะแสดงอิทธิฤทธิ์และแยกวงก็ยังมีสูง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน